ก็คือเกมที่สี่ของเลขสองครับที่บางกอกอารีนาธรรมศาสตร์สแตเลียนปลดล็อกคว้าชัยในเลขสองได้สำเร็จ
หลังจากเอาชนะบางกอกซิตี้ สองศูนย์ ครับทั้งสองลูกได้ในช่วงท้ายเกมจากอุลิศรสนาการนาที สามสิบแปด แล้วก็บงกฎธรพลคงในช่วง สิบเอ็ด วินาทีสุดท้าย
ก็รับโบนัสอัดฉีดหนึ่งแสนบาทนะครับจากประธานสโมสรซึ่งเป็นหนึ่งแสนแรกในเลขที่สองด้วย
ธรรมศาสตร์นั้นเก็บเพิ่มเป็น สิบหก คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเอ็ด ส่วนบางกอกซิตี้นั้นยังอยู่อันดับ เจ็ด มี ยี่สิบ คะแนนครับ
ส่วนผลอีก สาม คู่ ราชพัฒน์เพชรบุรีครับเสมอกับทางราชนาวีไป สามสาม
ครับคู่นี้ถือว่าน่าสนใจเป็นคู่ใหญ่เลยนะครับ พี ที ที บูเวฟชลบุรีเจอกับห้องเย็นท่าข้ามถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
Facebook ไทยรัฐสปอร์ต และก็ YouTube ของไทยรัฐ ส่วน หกโมงเย็นครับ สิงห์สมุทรสาครจะพบกับสุราษฎร์ธานี